ที่กระบี่แก๊งโจร๗ประจันบาดกันหน่อย
คนเนี่ยเขาเป็นวัยรุ่นนะเอาไปดูภาพกันเลยนะคะ
เป็นวัยรุ่นเจ็ดคนใช้ยานพานะคือซาเล้งวงกลมสีแดงหนึ่งคัน
กับมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันมากันเจ็ดคนค่ะ
นี่แหละเข้าไปในร้านแห่งหนึ่งไปขโมยอะไรทราบไหมคะ
ถังน้ำแข็งค่ะเจ้าของร้านบอกว่าเอามาคืนเถอะนะเอามาคืนเถอะ
แม้ว่าถังน้ำแข็งราคาแค่ สามพัน บาท
แต่คุณรู้ไหมว่าเขาเนี่ยต้องใช้เวลาผ่อนเนี่ย
คือผ่อนจ่ายเนี่ยเป็นเดือนนะคะ

แต่จริงเตรียมซาเล้งอย่างนี้มาแสดงว่าเขามีความคิดอยู่แล้ว

เตรียมเอาไว้ก่อนนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ชัดเจนเลยบันทึกภาพวัยรุ่นเจ็ดคน

รถจักรยานยนต์พ่วงข้างอีกหนึ่งคัน
มาตามถนนในตะบนสายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบีค่ะ
โดยขี่รถคือวนไปดูลาดเหลาแล้วนะหนึ่งครั้ง

จากนั้นก็ไปจอดกับร้านค้าณจุดเกิดเหตุ
แล้วก็รีบวิ่งเข้าไปขนถังน้ำแข็งที่อยู่ในร้านเนี่ย

แล้วก็อันตฐานหายไปทั้งเจ็ดคนเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือตอนตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุนายบุญเลิศหาเหมอายุห้าสิบสามปี
คนนี้เขาเป็นเจ้าของถังน้ำแข็งอันนี้แหละ
แล้วก็เป็นพ่อค้าขายโรตีและขายน้ำผลไม้
เขาบอกแบบนี้นะบอกว่าพบโจรทั้งเจ็ดคนเนี่ย
ขโมยถังน้ำแข็งขนาดใหญ่สูงประมาณสักหกสิบเซนติเมตร
ยาวแปดสิบเซนติเมตรภายในน้ำแข็งเนี่ย
คือภายในรังน้ำแข็งเนี่ยนะคะไม่ได้มีเป็นรังเปล่านะ
มีหม้อสแตนเลสมีขวดน้ำหวานมีลูกชิ้นจำนวนหนึ่งด้วย
คือเอาไปหมดเลย อุปกรณ์ทำมาหากินเลยล่ะ
ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ
เวลาประมาณตีสี่ผมมาเปิดร้านเป็นประจำทุกวัน แต่พอเหลือบไปดูก็ไม่เห็นลังน้ำแข็ง เลยก็ ให้
ชะล่าใจไปหน่อยนะบอกว่าไม่ได้ล็อกอะไรเลย

คุณบุญเลิศผู้เสียหายบอกว่า

ช่วยเอาถังน้ำแข็งมาคืนหน่อยได้ไหม
เพราะว่านี่คือเครื่องมือทำมาหากินของเขา

ราคา สามพัน บาทกว่าเขาจะผ่อนจ่ายหมด
ใช้เวลานานเกือบเดือนเลยนะ

งั้นเดี๋ยวเกิดเหตุซ้ำรอยกับร้านค้าอื่นอีกนะคะ